คืบหน้าคดีคนร้ายเข้าไปชิงทองจากร้านทองแถวแถวถนนลาดพร้าววังหินแขวงและเขตลาดพร้าวกรุงเทพกันก่อนนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงวันที่ยี่สิบตุลาคมช่วงเช้านะครับ
เข้าไปแล้วก็ขอทำทำทีเป็นขอดูทอง อืมเข้าไปทำทีเป็นลูกค้า
หมวกกันน็อกก็ไม่ใส่นะ ค่ะ อ่าคือแบบเปิดเผยหน้าตามาเลยอะนะครับ
แล้วจังหวะนั้นก็ฉวยโอกาส หยิบทองเข้าไปนะครับ คือชิงทองเข้าไปเลย
แล้วก็วิ่งออกจากร้านนะฮะมาขอดูสร้อยคอทองคำสร้อยข้อมือทองคำ
แต่ทีนี้กระจกของร้านทองเขามีระบบล็อกอัตโนมัติ ตอนที่จะออกไปออกไม่ได้ฮะ
คือถ้าพนักงานไม่กดให้ประตูมันก็จะไม่เปิด นี่เห็นไหม ออกไม่ได้ครับ
ก็เลยแก้แก้เขินแก้เกอร์ด้วยการเอาทองมาคืนที่เคาน์เตอร์แล้วก็บอกว่าล้อเล่น
คือล้อเล่นแค่นี้สั้นสั้น ล้อเล่น แต่จังหวะนั้นน่ะมันมีจังหวะที่คนจะออก ค่ะลูกค้าอีกคู่หนึ่ง
เขาเห็นท่าไม่ดีเขาเลยบอกเอ้ยออกดีกว่า เขาก็กลัวไง
ผู้ชายคนนี้ก็เลยฉวยจังหวะเลยค่ะวิ่งฟึ๊บเข้ามาแล้วทีนี้ก็หยิบทองไปแล้วก็พุ่งออกประตูไปเลย
เนี่ยฮะท่านผู้ชมครับ ได้ติดไม้ติดมือไปเนี่ยนะเป็น ทองคำทั้งหมดเนี่ยห้าเส้นด้วยกันนะครับ
ซึ่งในแต่ละเส้นนั้นมีน้ำหนักเส้นละสี่บาท มูลค่าไม่น้อยนะครับรวมแล้วคิดเป็นเงินเนี่ย ห้าแสนกว่าบาทได้นะครับ
เส้นนะรวมแล้วยี่สิบสี่บาทน้ำหนักทองคำมูลค่ากว่าห้าแสนบาทนะครับก่อเหตุไว้เมื่อเช้าวันอาทิตย์นะครับ
ล่าสุดวันนี้เจ้าหน้าที่สามารถควบคุมตัว ผู้ต้องหาได้แล้วนะครับ ชื่อนายวุฒินันสันติ กุลสุขอายุยี่สิบสองปีเท่านั้นเอง
เป็นนักศึกษาอยู่เลยนะครับของมหาวิทยาลัยเอกชนแห่งหนึ่งนะฮะ
นายวุฒินัน สารภาพว่า เป็นบุคคลในกล้องวงจรปิดที่เข้าไปชิงทองจากร้านจริงก่อเหตุจริง
ต้องการเงินเอาไปจ่ายหนี้พนันบอลออนไลน์ฮะ ติดหนี้พนันบอลออนไลน์อีกห้าหมื่นบาท นี่โอ้โหเล่นพนันเนี่ย เล่นพนันบอลออนไลน์นะครับ
แล้ววันนั้นก็ไม่ได้เตรียมการมาก่อเหตุบอกว่าเป็นความคิดชั่ววูบก็เลยภาพก็ปรากฏอย่างที่เห็นน่ะ
หมวกกันน็อกอะไรก็ไม่ใส่ปิดบังใบหน้ามาแบบหน้าสดเลยอะ ค่ะคือเห็นหน้าชัดเจนเลยว่าหน้าตาแบบไหนอะ
ประตูล็อกปึ้ง ก็เอามาคืนบอกล้อเล่นแต่พอเห็นว่าเขาจังหวะมีคนออกแล้วประตูเปิดพอดีก็พุ่งพลวดเข้ามาเลย
คือปีนข้ามเคาน์เตอร์เลยนะคะ แล้วก็รีบพุ่งออกไปเลยก่อนที่ประตูจะปิด
หลังจากที่เขาก่อเหตุไปวันหนึ่งนะก่อเหตุไว้เมื่อเช้าวันอาทิตย์นะครับ
นายวุฒินันผู้ต้องหาบอกว่า ได้ไปพรางตัวด้วยการไปตัดผมสั้นเกลียนแล้วก็โกนคิ้วด้วยนะ ที่เข้ามาที่ร้านที่ก่อเหตุเนี่ยจะยังผม อยู่ยาวๆอยู่นะครับ
แต่วันนี้ที่จับได้เนี่ยจะเห็นว่าผมสั้นเกลียนแล้วแล้วโกนคิ้วด้วย แล้วใส่แมสปิดบังใบหน้าตลอดนั่งรถทัวร์จากสายใต้ไปลงที่ภูเก็ต
ไปถึงภูเก็ตเอาสร้อยคอทองคำหนึ่งเส้น จากหกเส้นที่ได้มา เอาไปจำนำได้เงินมาแปดหมื่นแล้วก็เอาไปใช้หนี้พนัน แล้วก็เห็นข่าวว่า ตำรวจเขาตามตัวแล้ว พ่อกับแม่ก็โทรมา
แล้วพ่อกับแม่ก็ขอว่าเออมามอบตัวเถอะก็เลยตัดสินใจนั่งรถทัวร์จากภูเก็ต รอบ สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบนาที
เมื่อวานนี้ยี่สิบสองตุลาคมแล้วก็มาถึงขนส่งหมอชิดเมื่อเช้าเจ็ดโมงเช้าวันนี้ นะฮะ
แล้วก็มามอบตัว วันนี้ตำรวจก็นำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะครับ ค่ะ
ระหว่างที่ตำรวจนำตัวไปทำแผนที่จุดเกิดเหตุผู้ต้องหาก็ บอกว่าต้องขอโทษทุกคนด้วย
ทำไปเพราะอารมณ์ชั่ววูบแล้วก็เตือนทุกคนว่าอย่าไปยุ่งเลยกับการพนันเนี่ย
การพนันไม่เคยทำให้ใครรวย นอกจากเจ้ามือกับเจ้าของบ่อน
พนักงานที่อยู่ในร้านเขาก็เล่าเหตุการณ์ให้ฟังนะครับท่านผู้ชมครับ
ในช่วงเวลาที่ผู้ต้องหาเข้ามาก่อเหตุนะฮะเดี๋ยวฟังดูนะครับ
เขาก็สอบถามราคาทองว่าวันนี้ราคาทองเท่าไหร่แล้วห้าบาทมันตกเท่าไหร่อะค่ะ
เราก็คิดราคาให้แล้วก็หยิบเส้นห้าบาทให้เขาดูทีละเส้น
ทั้งหมดหยิบให้เขาดูสี่เส้นครบสี่เส้นปุ๊บเขาก็ม้วนใส่มือ
แล้วเขาก็วิ่งไปที่ประตูเลยแล้วพอประตูเปิดออกไม่ได้
เขาก็เอาทองมาวางแล้วพี่อีกคนนึงเขาถามว่าตัวเองจะทำอะไร
แล้วเขาก็บอกว่าผมล้อเล่นครับแล้วก็ยิ้มแบบยิ้มแห้งอะค่ะ
วิ่งขึ้นมาหยิบทองแล้วก็

คืนก่อนค่ะแล้วก็บอกว่าล้อเล่นแล้วเราก็หยิบทองมาไว้ข้างหลัง
ถาด ครับแล้วไปดึงที่ตู้ตรงนั้นอีกกี่เส้นครับ อีกหกเส้นค่ะเป็นเส้นสี่บาท
วันนี้หลักฐานที่ตำรวจยึดคืนมาได้เนี่ยคือทองคำห้าเส้นนะฮะ
ก็ตามที่ผู้ต้องหาบอกเอาไปจำนำแล้วเส้นหนึ่งได้เงินมาแปดหมื่น
ตำรวจแจ้งข้อหาวิ่งราวทรัพย์โดยใช้ยานพานะเพื่อสะดวกแก่การกระทำความผิด

จะนำตัวไปฝากขังที่ศาลในช่วงการดำเนินคดีวันพรุ่งนี้นะครับ
จะฝากขังที่ศาลอาญารัชดานะฮะ

ไม่ยุ่งเกี่ยวเลยฮะการพนันนี้ไม่ได้เลยนะครับ

ที่เขาบอกผีพนันเข้าสิงก็เข้าทุกคนจริงนะคะ